ออกมาให้ทนายรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าเขาขับรถชนใคร
ไม่รู้เลยว่าขับรถชนใครจนเห็นข่าวนี่แหละ

คือรู้ว่าขับชนแต่ไม่รู้ว่าชนใครอย่างนี้หรอ

ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยว่าขับรถชน
ทานโทษนะคะนั่นมอไซค์หรือว่ามดที่คุณชน
มันต้องมีเสียงถูกไหมต้องมีรอยกระแทกมีอะไรแบบนี้

คือต้องขอบคุณอย่างหนึ่งว่าพลังของโซเชียลมันมีอิทธิพลมาก
เพราะว่าเป็นข่าวเป็นเรื่องในโซเชียล

ก็ทำให้น้องนักเรียนสามคนที่เป็นพี่น้องกันล้มแล้วก็บาดเจ็บกันไป
คนขับกระบาดตอนนั้นเนี่ยไม่จอดลงมาเหลวแลอะไรเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่๒๓กรกฎาคม
ที่ถนนสายนครศรีธรรมราชบางปูช่วงบริเวณปากซอย
ใกล้กับโรงเรียนเบนจมราชูทิศนครศรีธรรมราช

ก็เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราช
แจ้งความลงบันทึกประจำวันให้ติดตามคนขับที่ขับรถชนเนี่ยดำเนินคดี
เนื่องจากว่านางสาว ยายังลูกสาวเริ่มมีอาการบาดเจ็บที่ไหล่ขวาแล้วก็ขาขวา
ตอนแรกเหมือนว่าไม่เจ็บหนักมากแต่อาการมันเริ่มแสดงมากขึ้น
เริ่มมีอาการเจ็บตามร่างกายแล้วก็ไปพบคุณหมอเพื่อตรวจสุขภาพนะฮะ
คนที่ล้มที่คุณผู้ชมเห็นขาชี้ฟ้าคือน้องยายัง
ส่วนน้องที่บาดเจ็บก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็เห็นว่ากระบะก็ขับตีคู่มา
ไม่ได้เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวเลยจู่เขาก็เลี้ยวเข้าซอยแบบกระทันหันไปเลย

ก็เลยถูกกระบะเหยียบเบรกแล้วก็ชนจนล้ม
รถเองก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมีแค่รอยบริเวณบางคน
หน้ากับไฟหน้าที่มันถลอกนิดหน่อย

กระทั่งตอนค่ำเริ่มปวดแล้วเริ่มปวดตามร่างกายแล้ว

เพราะว่ามันน่าจะส่งผลกระทบกับร่างกายในภายหลังนะครับ
ล่าสุดอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าตอนนี้รู้ตัวคน
ธามาศตัวเขาเองไม่ได้มาแต่ส่งทนายความมา

ก็เลยขับรถต่อไปโดยที่ไม่ได้จอดลงไปดู

ก็เลยเดินทางไปลงบันทึกประจำวัน

เพื่อให้ตำรวจติดต่อคนขี่รถจักรยานยนต์มา

และตั้งใจว่าจะเดินทางไปพบภูมิในการโรงเรียนที่น้องนั้นเรียนอยู่
เพื่อติดตามน้องที่ประสบเหตุมาให้ความช่วยเหลือ
แต่มาทราบว่าพ่อของนักเรียนที่ประสบเหตุนั้นเดินทางไปแจ้งความแล้ว
จึงมาเพื่อต้องการจะขอพบผู้เสียหายที่โรงพัก

ที่รู้เราก็มา มาแสดงตนแสดงความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นทันที ทางคนขับเองเนี่ยบอกว่าเขาไม่สังเกตเห็นเหรอคะจังหวะนั้นคือโซเชียลตั้งคำถาม ไม่ไม่ไม่เขาเขาเข้าใจว่าเข้าใจว่าเขาน่าจะตกหลุมเพราะว่าตรงนั้นมันมีสามแยกแล้วก็มีหลายทางโดยการที่เป็นผู้หญิงนะครับในการขับรถของเขาอาจจะไม่ไม่ ไม่เข้าใจอะไรเท่าไหร่เขาเขาบอกว่าเขาเข้าใจว่ารถตกหลุมตรงนั้นแล้วเขาก็ขับรถเข้าบ้านเพราะว่าทางนั้น
เขาบอกว่าเหมือนเข้าใจว่าขับรถตกหลุม
อันนี้ทนายใช่ไหมคะทนายบอกทนายบอกว่าคนขับรถเป็นคนบอกแบบนั้น
แต่จากที่เราเห็นก็ค่อนข้างจะขับซิ่งเหมือนกันเนอะ

ทีนี้ทนายความก็มีการเจรจาตกลงเรื่องของค่าเสียหายกับพ่อคนเจ็บ

ประกันภัยก็จะดำเนินการซ่อมรถจักรยานยนต์ให้กลับมาสภาพเหมือนเดิมนะฮะ
พร้อมกับมอบเงินทำขวัญให้หนึ่งหมื่นบาทและรับผิดชอบเรื่องของค่ารักษาพยาบาลทั้งสามคนจนกว่าจะหาย
ส่วนเรื่องของทางคดีตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาคนขับไปแล้วนะฮะ
ในข้อหาขับรถประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บแล้วก็ทำการเปรียบเทียบปรับไปเรียบร้อย
แต่ว่าคนขับไม่ขอเปิดเผยใบหน้าและนามสกุลทราบแต่ว่าชื่อนางจุธามาศ
คือคุณผู้ชมหลายท่าน ส่งข้อความมาเยอะนะบอกว่า จะไม่รู้จริงๆหรอว่าว่าชนว่ารู้สึกว่ารถชนอะไร
เพราะว่ามันถือว่าชนแรงนะหลายคนก็บอกว่าคุณคุณบอกว่าไม่รู้ว่าขับชนอะไรเนี่ย
คุณแน่ใจนะว่ามันคือสาเหตุนี้จริงที่ทำให้คุณขับต่อไปแล้วไม่ลงมาดูเขา